สาระเป๋าและหมั่นโถนะครับหลากสีสันหลากไส้เลยทีเดียวทั้งขาวและหวาน
เดี๋ยวลองไล่ให้ฟังแล้วกันว่ามันมีไส้อะไรบ้าง
ไส้หมูสับไข่เค็มไส้กุ้งสดต้มยำหมูแดงผักโขมชีสช็อกโกแลตครีมชานมชาเขียวเผือกแปะกล้วย
งาดำฟักเชื่อมมะพร้าวอ่อนถั่วแดงเกาลั
แล้วพอแล้วคุณจะอ่านไปถึงหกสิบไส้เลยเหรอ

หกสิบอะ เออคือเยอะมาก
คุณผู้ชมก็ลองไปแวะกันได้นะครับร้านปั้นเป่าอยู่บริเวณแยกถนนอารักษ์
ใกล้กับประตูสวนดอกในตัวเมืองเชียงใหม่
แถวนั้นเขารู้จักกันดีซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าเปิดร้านมาได้ห้าปีแล้ว
แนวคิดในการทำไส้ต่างก็มาจากความต้องการของลูกค้านั่นเอง
ใครไปใครมาอยากทานไส้นู้นไส้นี้ก็บอก
สุดท้ายเจ้าของร้านเขาก็จัดให้ไปลองฟังเสียงเลยครับ
แนวคิดอันนี้ส่วนใหญ่แล้วมันมาจากลูกค้าครับ
เริ่มแรกก็มีแค่สิบกว่าไส้เป็นไส้มาตรฐาน
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็เป็นคนบอกว่า
เรื่อยเดือนละไส้สองไส้
ล่าสุดมีไส้ทุเรียนเพิ่มขึ้นมา
โอ้โหล่าสุดมีไส้ทุเรียน ยังขาดอีกไส้หนึ่งถ้าอยู่ที่เชียงใหม่ต้องไส้นี้ไส้อั่ว
ก็ไปกินร้านอื่น เขามีขาย
อยากกินสาระเป๋าไงแต่อยากกินไส้อัวด้วย
บอกคุณพี่เขาเผื่อเขาจะเพิ่มมาเป็นไส้ที่หกสิบเอ็ด
สาระเป๋าไส้อัวทำไปด้วยครับคุณพี่ครับ
เดี๋ยวทำมาจริงคุณต้องไปกินนะเออเอาสิ
ร้านนี้เอาบอกราคาหน่อยละกันอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า

เขาขายทำได้วันหนึ่งนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันถึงสองพัน ลูกเลย